ผู้ชมครับมีลูกจ้างร้านขายเครื่องนอนเนี่ย
ที่ระยองนะสามคนก็ดื่มเหล้ากัน
ค่ะ เมาเมาแล้วก็ผู้จัดการร้านเขามาเตือน
เตือนก็ไม่ฟังพอไม่ฟังก็จะไปทำร้ายเขานะฮะ
จะลุมเขาปรากฏว่าผู้จัดการเอาปืนยิงใส่ฮะ
โดนเข้าไปคนหนึ่งเนี่ยนอนร้องโอดโอย
หลังจากเมาแล้วจะไปทำร้ายเขานี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ
เลือดนี่เต็มเลยฮะเพราะว่ากระสุนเนี่ย
เข้าต้นขาซ้ายนัดหนึ่งนะ แล้วก็ฝ่ามือด้านขวาอีกนัดหนึ่งนะครับ
ที่เห็นนี่คือที่นอนทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นร้านขายพวกเครื่องนอนนะครับ
นี่ฮะ ร้านขายเครื่องนอนนะฮะเป็นลักษณะร้านชั่วคราวอยู่ลานหน้าตึก
สตาร์ไอทีครับที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าหกโมงเช้านี่เองครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หรือว่าในปั๊กอายุยี่สิบหกปีนะครับ ก็มีพวกปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืน
ตกอยู่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับนายเจษดาล่าคำพาอายุสาม
ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุคนนี้ครับเสื้อสีดำนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พามานั่งที่เก้าอี้แล้วนะครับเขาก็เป็นผู้จัดการของร้านขายเครื่องนอนตรงนี้นะครับ
นายเจษดานะครับมีปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุวางอยู่ที่โต๊ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเป็นปืนมีทะเบียนนะครับมีกระสุนอยู่เก้านัดด้วยก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายเจษดาเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาเนี่ยแหละยิงคนเจ็บเองนะ เขาเป็นผู้จัดการร้านนะครับ
เป็นร้านที่ตระเวนไปเปิดขายเครื่องนอนก็เคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆช่วงนี้มาตั้งอยู่ที่หน้าห้างที่อำเภอเมืองระยองนะครับ
เมื่อคืนก็เตรียมจะย้ายร้านจากตลาดบ้านเพมาเปิดขายที่ร้านสตาร์ไอทีนะครับ
มีลูกน้องสามคนนายเบนายอูกับนายปั๊กคนเจ็บช่วยกันขนย้ายย้ายจากตลาดบ้านเพมาตั้งตรงเนี้ยนะหน้า
เดี๋ยววันนี้ต้องขายของต่อคุณเขียนมาสอน

เดี๋ยววันนี้ก็ขายของอะไรกันไม่ได้นะครับ

ทีนี้ทีแรกเขาบอกว่าเขาก็ไม่ห้าม

แต่พอตีห้าออกมาเนี่ยยังไม่เลิกฮะ

เจ้านายร้านใหญ่เนี่ยโทรมาบอกว่า

เขาก็ลุกมาดูเอ้ายังนั่งดื่มกันอยู่อีก

ตอนที่จัดของเสร็จยังไม่นอนอีกตีห้าแล้ว

ก็เลยบอกไปว่าโอ้โหทำไมกินกันจนเช้าอย่างนี้

คือไม่อยากให้งานใหญ่พลาดเลย

แต่ในอู๋กับในปั๊กนะ

เขาไม่พอใจเขาก็เข้ามาต่อยนะครับ

แต่ในปั๊กเนี่ยตอนนั้นถอดเสื้อออกแล้วมองหน้า

เขาดิ้นจนหลุดแล้ววิ่งไปเอาปืนในลิ้นชัก

ขู่ให้หยุดแล้วแต่ทั้งสองคนก็ไม่ยอมหยุด
เลยตัดสินใจยิงใส่ขาในปั๊ก

ส่วนในอู๋เนี่ยพอเห็นว่าเพื่อนถูกยิง

แต่ว่านายเจษดาเนี่ยเขาบอกว่า

เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน ลูกน้องเมาแล้วมาแล้วพากันลุมกระทืบผมบอกให้หยุดก็ไม่หยุด คืออีกคนนึงไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ผมยิงนอนคว่ำนอนหน้าอยู่นะ ผมยิงขู่แต่ผมยิงโดนอะ คนนึง อ่า ยิงขา อันนี้ผมผมตั้งใจอยู่แล้วให้มันถูกขา ยิงกี่คน โดนคนนึง ยิงตรงไหนเขาอะ
ฮะเขาบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวนะก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยไปสืบสวนขยายผลกันต่อนะครับตำรวจคุมตัวนายเจษฎาไปที่ส